เหตุผลคนดีพอบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงล่ม ยามจมพี่เสื่อมลาสี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้ว

จบลงไปแล้วนะครับตกลงมันเคลียร์
อะไรกันแน่นะเพลงนี้กด สูงมากขนาดเสียงเด็กยัง คีย์สูงเหลือเกิน
สูงขึ้นไปขนาดนี้

ถ้าสำเร็จเพลงนี้ร้องแล้วอาบอกว่าร้องได้นี่สองหมื่นบาทแล้ว
เพลงต่อไปเพลงที่สามถ้าผ่านเพลงนี้ได้เพลงหน้าสี่หมื่นแล้ว

กรด ร้อง ได้
เฮ้ย

ในล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ผมร้องได้แล้ว

รับแล้วสองหมื่น
คุณพ่อภูมิใจไหมเนี่ย

เห็นสายตาเลยแวะไปถามนิดนึงว่า
ภูมิใจเนอะ เก่งเนอะสดใสด้วยมีความรับผิดชอบด้วยขออนุญาตถามได้ไหมคะ ภูมิใจครับ

คือเดี๋ยวอธิบายก่อนเดี๋ยวเด็กๆฟังแล้วจะรู้สึกไม่ค่อยดีอย่างนี้ลูกคือปัญหาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจกัน บางทีเราก็ไม่รู้ว่าสภาวะกดดันของแม่คืออะไรสภาวะกดดันของพ่อคืออะไรแต่ในเมื่ออยู่กันไปไม่ได้ก็ต้องเลิกลากันไปเป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีใครดีหรือว่าใครไม่ดีแต่อย่างไร
เป็นส่วนของผู้ใหญ่แต่ว่าอันนี้ในส่วนของกรดคิดถึงแม่ไหม ครับ
เป็นแม่แท้ก็คือเป็นแม่จริงของเราก็คือเป็นคุณแม่นั่นแหละนะ
อาว่าแม่ก็ต้องจำกรดได้แน่นะ อยากจะบอกอะไรกับแม่สมมุติแม่แม่ดูอยู่
แม่ครับถ้าแม่ดูอยู่แม่ก็กลับมา หาผมนะครับ คิดถึงแม่ครับ
เหนื่อยไหมที่จะต้องดูแลครอบครัวไปด้วยเรียนไปด้วย

เราคิดว่าเราจะพยุง ทั้งหมดเนี่ยไปได้ ขนาดไหนอะ

ครับก็ เช็ดเหงื่อ

ไม่มีทางเลือกอะไรที่ดีไปกว่านี้

เป็นหัวหน้าครอบครัวโดยไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้น
เป็นคำตอบจริงนะคุณผู้ชมที่จริงใจจริงคือไปไหนได้อะมันไปไหนไม่ได้
ต้องทำตรงนี้ ทำด้วยความเต็มใจด้วยทำสุดพลังเท่าที่มีเหนื่อยก็เช็ดเหงื่อแล้วทำไป

ไม่เยอะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนเด็กน้อยครับ ไม่ถึงสี่สิบคน
แล้วเวลาไปโรงเรียนเพื่อนเขาเคยชวนกันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไหม
ไม่ครับก็เล่น อยู่ที่โรงเรียนครับ
ระหว่างไปเล่นกับเพื่อนกับไปหอฝรั่ง ชอบทำอะไรมากกว่ากัน?

ยังไม่สิ้นคำถามเลย ตอบมาอย่างรวดเร็วไม่คิดสักนิดหรอ
ไม่ครับ

ครับการที่ไปเล่นกับเพื่อนมันไม่มีประโยชน์ต้องขอข้าวหลามครับ
การไปเล่นกับเพื่อนไม่มีประโยชน์นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังไม่ได้ตังค์ด้วยคุณผู้ชม

นะครับกำลังไปได้สวยเลยตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย

ไปเลยอีกแค่สองเพลงจะได้ตามเป้าแล้ว
มาถึงเพลงที่สามกันเลยนะครับเพลงนี้มูลค่า
หมื่นบาทถ้ากรดพร้อมนะครับทุกคนพร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท มาเลยครับ
รู้จักเพลงนี้ไหมครับ

เป็นศิลปินวัยรุ่นอยู่เหมือนกันนะคนนี้

มั่นใจเพลงนี้กับเพลงที่แล้วเนี่ยเพลงไหนยากกว่ากัน ครับเพลงนี้น่าจะยากครับ เพลงนี้น่าจะยากชื่อเพลงอะไรลูก
ไม่มั่นใจเรื่องชื่อเพลงด้วยแต่ว่าเคยฟังมาบ้างไหม

กดนะใจเย็นก่อนนะครับ
เพราะว่าเรามีตัวช่วยกฎยังไม่ได้ใช้เลยสามตัวช่วยนะลูกนะครับถ้าไม่มั่นใจจริงเนี่ยสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้แล้วล่ะ นะ
ผ่านมาแล้วสองเพลงนะครับตอนนี้กรดนี่กระเป๋าข้างเดิมตอนนี้มีอยู่สองหมื่น ตอนนี้มีแน่ๆถ้าบอกว่าหยุด ไม่ไหวแล้วมันเพลงยากเหลือเกินตัวช่วยก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า
ก็บอกว่าหยุดแล้วก็รับเงินสองหมื่นแต่ถ้าอยากไปให้ถึงเป้าสี่เพลงหกหมื่นก็ต้องบอกว่าสู้ เหมือนเดิมถ้าบอกว่าสู้แล้วห้ามร้องผิด ถ้าร้องผิด
ตัวช่วยยังมีกรดจะสู้หรือจะหยุดครับ

เข้มแข็งและหนักแน่นเหมือนเดิม

ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้

บ

แผ่นที่หก ก็คือ

พี่น้องยุศรู้ก่อมั้ย
ตัวช่วยอันนี้ก็คือได้ฟังเพลงต้นฉบับ
กฎมีสิทธิ์ให้เราเปิดเพลงที่จะร้องเมื่อกี้เนี่ยให้ฟังได้หนึ่งท่อนอยาก
ให้เราเปิดให้ฟังท่อนไหน ท่อนสอง ขึ้นต้นว่าไงประ ท่อนสองครับ มันร้องว่าไงขอหน่อย
มาณไหน อายนี้ แค่เพียงเจียมตัว อายนี้อะไรอีกลูก อายนี้แค่เพียงเจี

มาผัวพันใช่ป่ะ อ่าท่อนนี้ทั้ง
ท่อนเลยมาครับ ฮักที่เจ้าให้

ค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่
เคยสิทำร้ายมัน
อ้ายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทูลหัวสิมาพัวพันโปรดอย่ามา
ถิ่มความฝันที่อายเลยนะ

ก็คือไม่มั่นใจว่าอ้ายนี้

เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ
สู้ ขอบคุณครับ
ครับ
ฮักที่เจ้าให้มา
มันมีค่าสำหรับตัวอาย
อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน
อันนี้แค่เพียงเจียมตัว
ทุนหัวสิมาพัวพัน
โปรดอย่ามาทิ่มความฝัน
ที่อายเลยนะ
บ่เคยให้ใจกับไผ
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี

เธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
อายมีเหตุผล ร้องได้